เอาไปร้านกาแฟกันดีกว่าครับเช้าๆแต่ว่าถ้าร้านกาแฟร้านนี้มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเป็นคุณ คุณหนีไหมครับ ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเอาสังเกตกันไปนะสั่งกาแฟกันไปชงกาแฟกันไปกำลังง่วนเลย
สี่ห้าคนเอามาแล้ว เอานั่นไง ไปแล้วฟับ ขึ้นเคาน์เตอร์
ไปแล้ว ไม่ได้ฉันก็ไม่อยู่ค่ะ เออ มาเป็นตัวแบบนี้เลยนะแขกไม่ได้รับเชิญเนี่ย โอ้ อ่า มันมาไงอะ
ครับลูกค้าก็สั่งออเดอร์นะฮะแม่ค้าก็ชงกาแฟกันอยู่แล้วก็ต้องหนีกระเจิงขึ้นเคาน์เตอร์กันแบบนี้เลยนะครับ
เพราะว่า งูมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่แบบผมยังขำเพลงอยู่เลยนะ ค่ะ
เขาจะรัก จะรัก เออนะฮะ พอลง ติ๊กต็อก เท่านั้นแหละคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแล้วคนบอกว่ายังไงรู้ไหม
คุณรู้ไหมว่าร้านกาแฟนี้ร้านอะไรไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ ค่ะ

ว่ามันชื่อมันหมายถึงป่าดงดิบแห่งหนึ่งที่บราซิลอะ

เขาแซวแบบนี้นะฮะเช้านี้เอามาให้ดูขำนะครับ
เขาจะเลื้อยอยู่เฉยเขาก็เลื้อยมาครับ